วันหยุดสุดสัปดาห์นี้ไปไหนดี
สิงห์บุรีเลยที่นี่มีตลาดโบราณ
เขาก็จะเป็นโบราณอาจจะไม่โบราณมาก

แบบจำลองความโบราณมา

แต่โบราณจริงโบราณถึงขั้นยุคอายุทยานู่นแหละ

ลาดโบราณบ้านระจันที่จังหวัดสิงห์บุรีเขาย้อนยุคจริง
อาหารการกินและที่สำคัญพ่อค้าแม่ค้าย้อนยุคมาก
โอ้แต่ที่สำคัญก่อนเลยนะได้ไปไหว้พระด้วย

ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะสำหรับที่ตั้งอนุสวรีชาวบ้านบางรจันทร์
นั่นก็คือตลาดโบราณบ้านระจันทร์อยู่ในวัดโพเก้าต้น
ตำบลบางรจันทร์อำเภอค่ายบางรจันทร์นี่แหละ
ที่นี่เขามีกิจกรรมน่าสนใจนะคะ
ทั้งการจำหน่ายสินค้าพื้นบ้านการจับจ่ายตลาดไทยโบราณ
มีบริการแบกเสลี่ยงพาชมตลาดด้วย
แล้วก็นี่ค่ะให้เช่าใส่ชุดไทยเมื่อสักครู่นี้นะคะ

พ่อค้าแม่ค้าแต่งชุดโบราณเหมือนกันหมดค่ะ
พร้อมพูดจาเพราะเหมือนสมัยก่อนด้วย

ไม่มินานดอกเพียงชั่วเคี้ยวหมากแหลก

แล้วก็มีการเคาะเกาะที่ทำจากไม้ไผ่

ใช่ค่ะแล้วก็มีการชมการละเล่นพื้นบ้าน

การแสดงวีรกรรมชาวบ้านบางระจัน
จากเด็กในชุมชนด้วยนะคะ
นี่เป็นการแสดงจากเด็กในชุมชนนะคะ
นายเมธียาดีค่ะกรรมการตลาดบ้านระจันทร์

อยากจะให้เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
และให้ประชาชนนักท่องเที่ยว
มาลองลิ้มชิมรสอาหารโบราณ

ไม่ว่าจะเป็นขนมจีนน้ำยาโบราณ

ขนมครกน้ำสมุนไพร
และอื่นอีกมากมายนะคะ
อกจากนี้ยังเป็นการช่วยสร้างอาชีพ

สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนบ้านบางรจันทร์นะคะ
เปิดบริการเมื่อไหร่เสาร์อาทิตย์วันหยุดเท่านั้นนะคะ
ตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาไปจนถึงสิบหกนาฬิกา

เพราะว่ามีเด็กมาร่วมในโครงการนี้ด้วย
ก็จะเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ
ใครอยากไปก็ไปได้เลยนะฮะที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ

อ่า ทรงผม ทรงผมต้องไปด้วยนะ ให้เข้ากับบรรยากาศเลยเออใส่ชุดไทยเดินเข้าไปในตลาดไทย

ได้ไปบ้านบางระจัน ใช่ ตะเบงมาน นะครับ